สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ปีไหนน้ำท่วมหนักทีนึง
เราก็มาถามหาเรื่องมาตรการป้องกันน้ำท่วมกันทีหนึ่ง
พอปีไหนน้ำไม่ท่วมเราก็เลิกพูด
ปัญหาน้ำท่วมมันจึง คาราคาซังแก้ไม่ได้มาจนถึงวันนี้
คำตอบเรื่องที่จะมีมาตรการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยสารพัดสารพันนะครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะได้ยินคนมีข้อเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้
ข้อเสนอระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แต่ละข้อเสนอมีปัญหาทั้งนั้น
มีปัญหาเพราะว่าหนึ่ง ต้องใช้เงินมาก ต้องใช้เงินเยอะ
เพื่อจะแก้ปัญหาเพราะสภาพของประเทศไทยโดยเฉพาะสภาพของกรุงเทพตอนนี้
มันอยู่ในภาวะที่เรียกว่าหนีไม่พ้นละเรื่องน้ำท่วม
นับวันก็ยิ่งหนัก นับวันแผ่นดินก็ยิ่งทรุดอันนี้ก็รู้กันอยู่
ทุกปัญหาต้องใช้งบประมาณสุดท้ายก็ถามกันว่า
ถ้าอย่างนั้นเราจะเอาเงินมาจากไหน แต่ในท่ามกลาง ปัญหาเราก็มีความหวัง
เพราะโครงการใหญ่ๆหลายโครงการเนี่ย ถ้าทำได้สำเร็จ มันก็จะแก้ได้
โครงการที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเช่นโครงการขุดคลองที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หาดใหญ่นี่แต่ก่อนขึ้นชื่อเลยครับฝนตกทีนึงน้ำก็ท่วมทีนึง
แล้วท่วมเยอะด้วย เสียหายกันเยอะ ตอนหลังน้ำไม่ท่วมแล้ว
เพราะว่ามีการขุดคลองระบายน้ำขยายคลองขุดคลองระบายน้ำ
ลงสู่ทะเลสาบสงขลาหาดใหญ่ก็ปลอดภัย
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้น้ำท่วมหาดใหญ่ก็กลายเป็นอดีต
หรืออย่างโครงการขุดเจ้าพระยาสอง เพื่อจะทำให้ที่ลุ่มภาคกลางปลอดภัยจากน้ำท่วม
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ และกำลังเดินหน้ากันอยู่ มาถึงความหวังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาขีดเส้นใต้วันนี้
อันนี้ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ต้องใช้มาตรการและความเด็ดขาดของกฎหมาย
ผมให้ท่านดูหัวข่าวชิ้นหนึ่ง หัวข่าวที่บอกว่าคลอดธรรมนูญผังเมือง
บังคับห้ามออกแบบช่วยดูทางน้ำพื้นที่สีเขียว
นี่ เขาใช้คำว่าธรรมนูญผังเมือง เพราะว่ามันใหญ่กว่าเรื่องกฎหมายผังเมือง
รายละเอียดเรื่องนี้ก็มีว่าคอรมอล่าสุดเนี่ยได้มีมติเห็นชอบ
ในหลักการร่างรัฐมนูลว่าด้วยผังเมืองแล้ว
เป็นร่างกฎหมายที่ใหญ่จึงเรียกว่าร่างธรรมนูล
ก็เป็นไปตามพรบผังเมืองพศสอง
เนื้อหาสาระ มีเรื่องที่น่าสนใจเยอะ
แต่ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมีสองข้อ
หนึ่ง การวางผังเมืองต้องคำนึงถึงการป้องกันสาธารณภัย
สอง การวางผังเมืองต้องคำนึงถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
ขอขยายความสองข้อนี้ครับ
เมื่อตอนที่เขากำลังทำกฎหมายฉบับนี้อยู่
และกฎหมายใกล้ๆออกมาเนี่ย
ผมได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์พูดคุยกับอธิบดี กรมโยธาธิการและผังเมืองในขณะนั้น
ชื่อคุณมณฑลสุดประเสริฐ
อธิบดีมณฑลบอกผมให้เข้าใจง่ายว่า
เมื่อกฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้แล้วเนี่ย
นายทุนนักพัฒนาที่ดินทั้งหลาย
ใครจะไปกว้านซื้อที่ดินมาพัฒนามาทำบ้านจัดสรร
ไปทำห้างสรรพสินค้า ที่ไหนก็ตามแต่
มันต้องดูกันก่อนนะ ว่าที่ดินแปลงนั้นผืนนั้นเนี่ย
ถ้าถมที่แล้วเนี่ยมันจะขวางทางน้ำไหลไหม
ถ้าถมแล้ว ทำหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาแล้ว
ขวางทางน้ำไหลทำไม่ได้
เพราะน้ำที่มันเคยไหล พอเจอถมที่ มันก็ไม่มีที่ไป
พอไม่มีที่ไปก็ไหลไปท่วมบ้านซึ่งเคยอยู่มาก่อน
ฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยเราจะพบว่าหลายบ้านหลายแห่งหลายตำบล
เขาบอกแต่ก่อนน้ำไม่เคยท่วม ตอนหลังนี้มาท่วมก็เพราะแบบนี้ไง
ก็เพราะมีคนไปกว้านซื้อที่แล้วถมที่แล้วพัฒนาที่ดิน
เป็นหมู่บ้านจัดสรร เป็นห้างเป็นอะไรต่ออะไรสารพัดสารพัน
น้ำมันไม่มีที่ไป น้ำมันก็ไหลจากที่สูงไปลงที่ต่ำ
มันก็ไปท่วมหมู่บ้านเก่าๆเขาไง
อันนี้แหละกฎหมายผังเมืองใหม่ เขาห้าม
หรือแม้กระทั่งหน่วยราชการ หน่วยราชการไหนจะตัดถนน
ถมถนนขึ้นมาให้สูงตัดถนน
ต้องดูด้วยนะ ว่าที่ตัดถนนไปเนี่ยแต่เดิมมันมี

ถ้าเป็นทางน้ำไหลแล้วไปตัดถนนถนนไปขวางทางน้ำไหล
น้ำก็ไหลไปไม่ได้น้ำก็ไปท่วมบ้านชาวบ้านเขา
อันนี้ก็ไม่ได้ราชการทำอย่างนี้ก็ไม่ได้
นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า มัน มันเป็นความหวัง
ว่าเนี่ยพอกฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้แล้วเนี่ยไอ้ที่แล้วก็แล้วกันไป
ไม่รู้จะทำยังไงออกมาช้าไปหน่อยแต่ดีกว่าไม่ออกมา
สำคัญว่าออกมาแล้วเนี่ย จะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ในการบังคับใช้กฎหมาย
ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ในการใช้กฎหมาย ถ้ากฎหมายออกมา
แต่ว่าไม่มีความศักดิ์สิทธิ์การบังคับใช้กฎหมายไม่จริงไม่จังไม่เอาจริงเอาจังปล่อยปละละเลยไม่มีประโยชน์

ผลประโยชน์ในการพัฒนาที่ดินของนายทุนเนี่ยมันมหาศาลนะครับ เขาไปกว้านซื้อที่กันแปลงใหญ่ๆแล้วพอสุดท้ายขึ้นมามาติดปัญหาเรื่องนี้สร้างไม่ได้เขาก็แย่
ฉะนั้นพอผลประโยชน์มันเยอะ มันก็มีเรื่องของการติดสินบาทคาดสินบน
จ่ายเงินใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มันเกิดแบบนี้ประจำอยู่แล้วประเทศไทย
ฉะนั้น ถ้ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์ ใครทำอย่างนี้ไม่ได้
ก็ต้องไปกวดขันเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ใครล่ะบังคับใช้กฎหมายก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการของรัฐ
จะต้องเอาจริงเอาจังว่าใครไปทำอย่างที่ว่านี้
ทำให้น้ำท่วม แล้วทำให้น้ำท่วมมากขึ้น
ทำให้น้ำท่วมชาวบ้านที่เขาอยู่กันดีๆเนี่ย
เพราะว่าโครงการมันขึ้นเป็นดอกเห็ดแบบนี้เนี่ยไม่ได้
ผมถึงบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้
บ้านจัดสรรโครงการใหญ่ๆอสังหาริมทรัพย์ที่ไปทำกันเนี่ย

ถ้าขวางทางน้ำคุณทำไม่ได้
เขาเรียกว่าธรรมนูลผังเมือง
อันนี้แหละครับที่เป็นประเด็นเป็นความหวัง
ฉะนั้น เราต้องตามดูว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้แล้วเนี่ย
รายละเอียดจะออกมาเป็นยังไง
แต่ว่าแน่นอนสิ่งสำคัญคือ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน หรือภาคราชการ

ก็คือว่าคุณจะทำอะไรก็ทำไป

แล้วคนเดือดร้อนที่เขาไม่เคยเจอน้ำท่วมมาก่อน
เขามาเจอเอาหลังเนี่ยก็เพราะเหตุนี้ทั้งนั้น
คือไปพัฒนาที่ดินสร้างหมู่บ้านจัดสรร สร้างคอนโดสร้างอะไรต่ออะไรแล้ว
มันเป็นปัญหาต่อการระบายน้ำ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวบทกฎหมาย
สิ่งสำคัญที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมาย
ถ้าการบังคับใช้กฎหมาย ยังเจอสภาวะจ่ายเงินใต้โต๊ะติดสินบาทคาดสินบน
ไม่เอาจริงเอาจังไม่ลงโทษกันจริงจังไม่ได้หรอกครับ
ช่วงหลังเราจะเห็นใช่ไหมครับ
ข่าวมาจากประเทศจีน ข้าราชการที่เรียกสินบาทคาดสินบน
เจอติดคุกกันเป็นแถว
ประเทศไทยเราก็อยากเห็นอย่างนั้นว่าออกกฎหมายดีๆมา แล้วการบังคับใช้กฎหมายมันไม่ได้ผล
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับเราต้องให้ความสำคัญและให้ความหวังกับธรรมนูญผังเมืองฉบับนี้
หลักๆคือใครทำอะไรยังไงถ้าขวางทางน้ำทำไม่ได้ คนเดือดร้อน
นี่คือความหวังครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ